แปลกสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยมีอีกที่หนึ่งเหมือนกันนะที่อยากจะให้พวกเราไปช่วยกันจับ
เพราะอยากจะให้ไปจับกุ้งฝอย
กุ้งฝอยเนี่ยโอ้ยเป็นประโยชน์เลยทีเดียวเพราะว่ามันเป็นอาหารให้กับพวกเราได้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

ป้าไปนาเลยห้อยไว้ข้างหัว คุณผู้ชม